ส่วนวันนี้นะครับเรื่องราวควันหลงหลังจากสงกรานเนี่ยนะครับ
มันก็มีมากมายหลายอย่าง สงกรานต์แล้วก็มีวันลงวันไหลก็เล่นกันต่อไปแต่ว่าในบางพื้นที่
เกาะสีชัง โอ้โหเขามีวิธีการเล่นสงกรานต์ที่ไม่เหมือนที่อื่นเขา มี ประเพณี การ เล่นน้ำเหมือนกันแต่ เป็นการเล่นน้ำโดยการอุ้มสาวลงน้ำ หนุ่มๆน่าจะชอบเอาไปดู บรรยากาศกันหน่อยครับ นี่เลยเขาบอกว่าในทุกๆวันทที่เกาะสีชังเหรอ ทำทำไมอะเขาไม่เล่นน้ำเหรอ อะไรอย่างอ๋อ ว้าวี่สิบแปดเมษายนนะครับ ค่
ที่เกาะขามใหญ่และเกาะศรีชังก็จะมีการจัดประเพณีสงกรานอุ้มสาวลงน้ำ
โอ้โหประเพณีนี้ดีนะคุณนะ โอ้ยหนุ่มเขาก็ชอบล่ะครับ
เขาบอกว่าเป็นประเพณีที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยราชการที่ห้าแล้ว
ของชาวบ้านในพื้นที่เกาะขามใหญ่และเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรี
งานนี้ก็มีนายดำรงเพตรามาอีกแล้วครับท่านเช่นเดียวกับในปีที่ผ่านมา
ซึ่งท่านก็คือนายกเทศมนตรีตำบลเกาะศรีชังและประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกเกาะศรีชัง
ก็ได้มาเป็นประธานแล้วก็ได้กล่าวว่าตั้งแต่โบราณนานมาแล้ว
ชาวเกาะศรีชังนั้นจะไม่นิยมเล่นสาดน้ำเนื่องจากขาดแคลนน้ำจืด
เขาก็จะไม่เอามาสาดกันเล่นเขาเอาไว้ดื่มไว้ใช้
แล้วก็จะมีการจัดประเพณีขึ้นมาแทนก็คืออุ้มสาวลงน้ำหรือว่าจูงมือลงทะเลก็ได้
มาเล่นน้ำทะเลถ้าอุ้มไม่ไหวก็จูงเอา
ถ้าน้ำหนักระดับเฮฟวีเวทอาจจะอุ้มไม่ไหวก็จูงไม้จูงมือลงไปก็ได้นะครับ
แต่บรรยากาศในการอุ้มสาวลงน้ำก็เป็นแบบนี้แหละครับโอ้โห
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าคู่นั้นเป็นสามีภรรยาแล้วก็
สามีเขาก็จะยกมือไหว้ขออนุญาตภรรยาขอโทษขอโพยในปีที่ผ่านมา
แล้วทำไมเทลงแรงขนาดนั้น แล้วก็อุ้มป๊าบเสร็จแล้วโยน

ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณสามีก็จะยกมือขอคำมาคุณภรรยาที่ผ่านมาในรอบปีนั้น
มีอะไรที่ทำให้โกรธโมโหก็ขอให้อภัยกันแล้วก็อุ้มลงน้ำทะเล
แต่จังหวะที่เอาลงนะอย่าเอาลงแรงนะครับจากที่จะหายโกรธเป็นโกรธกว่าเดิม

ไปนะคุณ ยวบกันเลยทีเดียว เอาล่ะ บรรยากาศก็สนุกสนานแบบนี้ไม่ได้มีแค่คู่รักนะครับที่เขาอุ้มกันลงไปในทะเล
ก็มีการอุ้มผู้สูงอายุหรือว่าเด็กสาวตัวเล็กก็ได้ที่เป็นลูกเป็นหลานอะไรแบบนี้
เป็นการสร้างความสนุกสนานในครอบครัวครับแล้วก็เป็นงานประเพณีอุ้มสาวลงน้ำที่ปัจจุบัน
ก็ถือว่าเป็นที่รู้จักกับทางนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น
ฝรงฝรั่งไปแล้วโอ้ที่นี่ทำไมเขาเล่นสงกรานกันแบบนี้งง
ก็อุ้มมาด้วยเหมือนกัน น่ารักจังเลย ใช่แล้วล่ะครับ
นี่เด็กหนุ่มเด็กสาวเด็กน้อยเขาลงนะ

แล้วเป็นการเหมือนกับสืบทอดรุ่นต่อรุ่นนะ ถูกต้องนะ